สวัสดีครับวันนี้บางจุดบางพื้นที่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานคงได้เจอกับสายฝนที่เริ่มโปรยปลายกันมาแล้วนะครับ
แต่ว่าสายฝนนี้ยังไม่ใช่ของจริงนะครับของจริงๆเนี่ยนะครับมาวันพรุ่งนี้เป็นพายุฤดูร้อนที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกัน
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานใครจะออกไปเล่นน้ำสงกรานต์อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่เราเคยเห็นภาพก่อนหน้านี้นะครับมีทั้งลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าสร้างความสูญเสียต่อทรัพย์สินต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับ
เหตุผลที่เป็นแบบนี้มาอีกแล้วนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นแผลลงมาปกกลุ่มเมืองในของเรา
ท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดติดต่อกันมาอย่างต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ก็ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
จุดแรกอย่างที่บอกไปแล้วครับก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นก็ไปในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อ

นี่คือพื้นที่ทั้งหมดนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันพรุ่งนี้
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจังหวัดอะไรบ้างที่จะต้องเตรียมรับมือเป็นพิเศษ
เพราะว่าจังหวัดเหล่านี้เองมีโอกาสเสี่ยงที่จะได้เจอกับฝนตกหนัก
ลมกระโชคแรงแล้วก็ฟ้าร้องฟ้าผ่า
ภาคอีสานนะครับ อุดรธานีร้อยเอ็ดหนองคาย ยะโสธร บึงกาฬ อำนาจเจริญ สกลนคร
อุบลราชธานีนครพนมศรีสะเกษมุกดาหารสุรินทร์กาฬสินธุ์บุรีรัมย์มหาสารคามนะครับ
จากภาคอีสานแล้วก็จะมีภาคตะวันออกนะครับ
นครนายกจันทบุรีปราจินบุรีตราดแล้วก็สะแก้ว
หลังจากนี้พื้นที่ที่จะโดนต่อไปก็จะเขยิบไปบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยเรื่อย
แน่นอนครับฝนที่ตกในครั้งนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับ
เป็นฝนที่เกิดจากการที่อากาศเย็นเนี่ยนะครับ
แผลลงมาดังนั้นหลังฝนตกอากาศก็จะเย็นลงนะครับ
จากภาพภาพนี้ก็จะพบว่าอุณหภูมิเนี่ยนะครับ
ลดลงประมาณ สี่ถึงห้า องศาเซลเซียตเลยทีเดียวในวัน
ที่ในพื้นที่ที่มีฝนตกในวันพรุ่งนี้นะครับ
และนี่คือสิ่งที่ต้องมาย้ำเตือนกันสำหรับวันสุดท้าย

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ